ชาวบ้านก็บอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหว
เด็กวัยรุ่นเพิ่งมต้นนะครับ

หลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งมาจากไหนไม่รู้

น่าจะเป็นระเบิดปิงปองอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ไล่ปลาใส่กันด้วยไปดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
อ่า

คือขี่รถมาแล้วก็ไล่ตามกลุ่ม

แล้วก็พากันขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป

ใช่ไหมหมวกกันน็อกอะไรก็ไม่ได้ใส่นี่เห็นไหม มีแมสอะไรก็แต่ก็ตามไม่น่ายาก
ไหมฮะโอ้แต่ชาวบ้านเขาบอกอะไรกันนี่
แถวนี้คือแถวปากทางเข้าวัดภาษีนะครับ
ซอยเอกมัยยี่สิบสามเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คือมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาดกัน
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ลงไปแล้วก็วิ่งไล่ทางฝั่งของกลุ่มเด็กที่เป็นผู้เสียหาย
ในมือของกลุ่มที่ก่อเหตุมีทั้งมีดนะฮะแล้วก็วัตถุคล้ายระเบิด
ก่อนจะมีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ
แล้วควันก็ฟุ้งกระจายก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะพากันขี่รถหลบหนีไป
เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับที่ปากซอยเอกมัยยี่สิบสามในกรุงเทพนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมก่อนเกิดเหตุนี่เห็นไหมฮะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำของร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ริมถนน
มีน้องชั้นมต้นนะฮะ ผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคนยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
คาดว่ามาใช้ตรงพื้นที่ตรงนี้ที่มีอ่างล้างหน้าล้างตาตรงนี้นะฮะ
กำลังล้างหน้าล้างตากันอยู่ นะ แล้วเดี๋ยวจะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เสียงตะโกนดังมาก่อนเลย ตะโกนเอะอะโวยวายเสียงดังมาก่อนเลย

เด็กนักเรียนชั้นมต้น ก็พากันวิ่งหลบเข้าไปด้านในห้องน้ำ นี่หลบแล้ว
หลบแล้วเห็นไหมฮะ ชาวบ้านก็เริ่มแตกตื่นแล้ว คือมันสามารถทะลุ ค่ะ
ออกไปจากห้องน้ำเนี่ยเข้าไปด้านหลังเป็นร้านอาหารได้นี่แล้ว
วิ่งมาถึงนี่เลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น ปั้ง
ก่อนที่พวกนี้จะพากันขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
เป็นร้านอาหารริมถนนทางเข้าวัดภาษีนะครับ
ย่านเอกมัย ซึ่งก็มีกล้องวงจรปิดของร้านอาหารด้วยนะฮะ

ก็คือคุณภัยทูลนะครับบอกว่าตอนนั้นกำลังซ่อมรถอยู่ข้างถนน
ได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนเสียงดังเออะโวยวาย
แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ร้านอาหาร
เพื่อจะไปหากลุ่มเด็กนักเรียนมัธยมกลุ่มหนึ่ง
ก่อนจะมีเสียงดังคล้ายระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
คุณภัยทูลบอกตัวผมก็กลัวก็หลบเข้าไปในรถก่อนนะกลัวจะโดนลูกหลง
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันขึ้นรถแล้วก็ขี่หลบหนีไป
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงระเบิด ก็มองไปแล้วก็เห็น
เข้าไปนั่งในรถกลัวมันโดนเฟี่ยงเอา กลัวเฟี่ยงแล้วมาโดน
เรา ก็นั่งมองอยู่ในรถ เป็นเด็กพวกไหน เด็กก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้า
เหมือนกับพวกเด็กวัยรุ่นพวกมัธยมต้นประมาณนี้แหละ
วิ่งก็ไล่ไล่แล้วมันก็ขี่มอไซค์
ตามหากันนะครับแป๊บเดียวก็หายหมดแล้วไปตีกัน
ไม่ได้ถึงขนาดตีกันหรอก

หรือว่าจะเป็นเรื่องของทางฝั่งนี้
อาจจะเป็นพวกเด็กช่างหรือเปล่า

หรือไปเคยไปเจอเคยไปคำเมนต์ใคร
หรือก็แค่มาเจอแล้วก็อวดศักดา

แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม

คืออย่างนี้เรียกว่าเหิมเกลิมแล้วก็ย่ามใจ

คือตอนนี้น้องที่เป็นเด็กมัธยมนะครับ

น้องก็ไป ประสานขอคลิปกล้องวงจรปิดในพื้นที่แล้ว นะ
ผู้ปกครองเข้ามาช่วยประสานขอคลิปนะครับ
พื่อนำไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะไปไล่ตรวจสอบ
แล้วก็ติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดี

คือผมว่าพี่ตำรวจต้องช่วยแล้วล่ะ

คือถ้าจับไม่ได้เนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะก่อเหตุอย่างนี้

แล้วยิ่งยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องระหว่างแบบ
เห็นเด็กมัธยมขาสั้นไม่ได้
เห็นเมื่อไหร่เราต้องไปจัดการเขาเมื่อนั้นอย่างนี้

ไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวอุ้ยผู้คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ